วันนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็มีการต่อสัญญาให้กับผู้ค้ารายใหม่
โดยมีการเพิ่มความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น มีการทำบัตรเป็นบาร์โค้ดป้องกันการสวมสิทธิ์ครับ
มาต่อกันที่เรื่องของการลงทะเบียนผู้ค้าสลากรายย่อยกันบ้างนะครับ วันนี้บัตรประจำตัวของผู้ค้าสลากรายย่อยแบบใหม่เพิ่มบาร์โค้ดลงไปบนหน้าบัตร
พร้อมกับระบุชื่อสกุลจุดจำหน่ายสลากครับซึ่งผู้ค้าก็จะพกติดตัวตลอดเวลา
เพื่อให้เจ้าที่นั้นไปตรวจสอบเวลาลงพื้นที่ก็จะไปสุ่มตรวจว่าเป็นผู้ค้าตัวจริงหรือไม่ว่าหรือว่าเป็นคนที่มาสวมสิทธิ์นะครับ
กฎระเบียบใหม่ผู้ค้าสลากที่มีอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปจะต้องมีใบรับรองแพทย์ ยื่นประกอบการทำสัญญารอบใหม่ เพื่อยืนยันว่ามีสุขภาพแข็งแรงยังสามารถจำหน่ายสลากได้
ผู้ค้าสลากส่วนใหญ่ก็พร้อมปฏิบัติตามกฎระเบียบใหม่อย่างเคร่งครัดครับ
สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์พร้อมที่จะทำงานได้ ตอนแรกกังวลไหมว่าเขาขอใบรับรอง
ไม่กังวลครับ ไม่กังวลครับไม่กังวล ไม่ยุ่งยากไม่ยุ่งยากครับ
คือปกติเราก็รักษาอยู่แล้ว ครับก็ดูแลสุขภาพอยู่แล้ว
อยากให้ให้ปีหนึ่งเหมือนสมัยก่อนปีต่อหน เพิ่งมาต่อหกเดือนอยู่สองสามงวดเนี่ย
ก่อนนี้ปีนึง หมามาแล้วเนี่ยจะวันแล้ว แค่ทำสัญญาเนี่ย
ส่วนผู้ค้าสลากที่มีอายุเกิน แปดสิบ ปีครับสำนักงานสลากก็ยังจะไม่ต่อสัญญาณรอบใหม่ให้
ยังมีความสามารถในการจำหน่ายสลากหรือไม่ตามกฎระเบียบใหม่นั่นเองครับ
ให้เดือนธันวานั้นครบของผู้แปดสิบหรือคณะกรรมการของกองสลาก
ได้วางระเบียบไว้ ก็ให้ไปตามนั้น
ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าอย่างนี้เราได้รับแล้วก็หายไป
แล้วก็บอกว่าปิดระงับเพียงผู้ที่จะมารับแต่ละบุคคล
ก็โดยที่คนอื่นไม่รู้ก็แจ้งไปตามหลัง
การต่อสัญญาผู้ค้าสลากรอบใหม่ทั้งในส่วนกลางและภูมิภาค
เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม จำนวน สามหมื่นหกพัน ราย
จำนวนสลาก สองแสนหกหมื่นหกพัน เล่มหรือคิดเป็น ห้าสิบสามล้านสองแสนฉบับ
ส่วนสมาคมองค์กรมูลนิธิเกี่ยวข้องกับคนพิการ เก้าร้อยยี่สิบสอง แห่งทั่วประเทศ
เริ่มต่อสัญญาตั้งแต่วันที่ หก ถึง สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต่ออายุสัญญาเพิ่มเติม ห้า เดือนครับ
แต่ว่าจะต้องจัดส่งบัญชีงบดุลแล้วก็แสดงบัญชีบรายชื่อของสมาชิก
เพราะที่ผ่านมาก็มีบางองค์กรมูลนิธิที่มีสมาชิกเสียชีวิตไปแล้ว
แต่ก็ยังมีรายชื่อในการรับสลากไปจำหน่ายอยู่ดี
ถือว่าเป็นการเอาเปรียบผู้ค้าสลากด้วยกันเองก็จะถูกตัดโคต้าทิ้งทันทีครับ